ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะเธอขับรถเบนท์ค่ะ
เธอบอกว่าช่วยตามหาหน่อยคนขับรถฟอร์ดคันนี้
จู่ก็ถอยรถรถฟอร์ดมาชนรถของเธอนะคะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นนะตั้งแต่จุดนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมดูลูกศรสีแดงนะคะรถเก๋งฟอร์ดคันนี้ค่ะ
คือคู่กรณีเนี่ยคือคันอื่นใช่คันนี้เขาก็กำลังจะมาทางนี้ฮะ
เหมือนกับยึกยักยึกยักหน่อยหนึ่งซึ่งเจ้าของรถที่มีกล้องหน้ารถยืนยันว่าไม่ได้บีบแตรเลยเลยนะฮะ
ใช่ คือถ้าฟังจากเสียงในกล้องเนี่ยก็ไม่ได้บีบแตรเลย
ไม่ได้มีเสียงแตรใช่ค่ะ อ่าแล้วดูตรงนี้นะฮะ
ค่ะ รถคันนั้นน่ะก็ไปจอดอยู่ตรงทางโค้งตรงนี้
รถรถคันหน้าเนี่ยคือรถฟอร์ดนะคะ
รถเบ้นคันนี้ของเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็ชะลอแล้วว่า
ทำไมไม่ไป เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
นี่ฮะ ถอยมาชน ซึ่งเธอบอกว่าไอ้ตอนที่ยึกยักยึกยักกันตรงที่ว่าคันนี้เขาชนกับคันอื่นอยู่แล้วเขาจะออกไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ เธอก็จอดให้นะเธอก็ชะลอให้เขาจะออกไปก็ออกเขาก็เขาก็จอดให้ เออเขาก็จอดให้ไป
คือฟอร์ดคันหน้าเนี่ยไปชนกับ ซี อาร์ วี ก่อน นี่มีแล้วรอบนี้ตรงนี้ก็ยังไปหยุดรออยู่อีกนะฮะ ค่ะ
นี่ชนถอยมาชนเข้าไปทีนึงแล้วนะครับ นี่เขาก็พยายามจะถอยหนีแล้วฮะ
พยายามจะถอยหนี
นี่ฮะจะชนอีกรอบนึง เบ้นหลบได้ทันค่ะ เธอก็ไปเลยนะคะ แล้วเธอก็ไปเลย ครับ
ผู้โพสต์เนี่ยระบุบอกว่าคือรบกวนเพื่อนหน่อยช่วยแชร์ทีนะคะ
ใครรู้จักเจ้าของรถฟอร์ดคันนี้แจ้งมาทีเนื่องจากว่าวันที่สิบสองเดือนหนึ่ง
ไปพบรถสองคันชนกันก่อนหน้านี้จากนั้นก็ตามคลิปเลยค่ะ
ลักษณะจะขับหนีแต่อยู่หยุดรถแล้วก็ถอยมาชนรถของเราแทน
ก็คือรถเบนท์นั่นแหละค่ะยังไม่พอพยายามที่จะถอยมาชนอีกเป็นรอบที่สองนะคะ
แต่เคราะห์ดีไหวตัวทันก็เลยรีบพุ่งไปก่อนค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสะพานข้ามถนนศรีนครินทร์มุ่งหน้าถนนมอเตอร์เวย์นะคะ
เธอบอกว่าใครรู้จักเนี่ยรู้จักเนี่ยบอกเธอหน่อยนะคะเนี่ย
ทะบงทะเบียนชัดหมดนี่ทะเบียนชัดนะรถฟอร์ดคันนี้แหละค่ะ
คอระคังดชดาหนึ่งเก้าเก้าศูนย์กรุงเทพมหานครนะคะตอนนี้เห็นบอกว่าตำรวจเนี่ยไปตามดูตามทะเบียนเนี่ย
ตอนนี้รู้แล้วนะคะสำหรับรายชื่อคนที่ครอบครองรถฟอร์ดคันนี้ค่ะ
เจอชื่อเจ้าของแล้วจดทะเบียนเป็นบริษัทเดี๋ยวความคืบหน้าตำรวจคงตามให้ต่อ